ที่ดิฉันจะเล่าก็ต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตเหมือนกัน
คือไปพบศพเนี่ยนะคะเป็นศพของผู้ชายอายุเยอะแล้วเสียชีวิตอยู่บนแคร่
แล้วสภาพคือที่หัวค่ะมีแผลชะกันเลือดเนี่ยกระเซ็นติดตรงผนังบ้านเลย
ต้องไปตรวจสอบว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปนะคะตำรวจภูธรสามชุกแล้วก็มีแพทย์มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในบ้านที่แคร่หน้าบ้านของอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
เจอศพนายจำลองกล้าหารอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ลักษณะศพเนี่ยคุณผู้ชมนอนตะแคงแล้วมีเลือดสาดกระเด็นกระเซ็นไปติดตรงตามผนังบ้าน ครับ
ที่หัวของผู้ตายมีแผลด้วยค่ะซึ่งจากการชนะสูตรเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองวัน
แต่ยังไม่รู้นะว่าสาเหตุการตายมาจากอะไร
ทีนี้ก็เลยต้องมีการห่อศพแล้วก็นำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็ทราบว่าตัวของนายจำลอง
อยู่ที่บ้านอยู่กับภรรยาที่มีอาการหลงลืมเป็นอัลไซเมอร์
จำอะไรไม่ได้ไม่พูดไม่จาลูกชายก็มีอาการทางสมองแล้วก็อำมพลึก
ทีนี้ตัวของคุณตาจำลองเองเนี่ยเป็นคนเลี้ยงดูทุกคนในบ้านเลยนะ
ลูกชายที่มีอาการทางสมองและภรรยาที่เป็นอัลไซเมอร์ด้วย
ก่อนที่จะมาเจอศพของคุณตาจำลองเนี่ยเพื่อนบ้านอะบอกว่าเอ๊ะ
ทำไมตาเงียบไปผิดสังเกตนะไปดูหน่อยละกัน
พอไปดูปรากฏว่าอ้าวตาจำลองตาจำลองเสียชีวิตแล้ว
เพื่อนบ้านก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบญาติเองน่ะ
ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของคุณตานะคะแต่ว่าทางกู้ภัยเอง
เห็นว่ามีบาดแผลที่ศีรษะก็เลยต้องส่งศพของคุณตาเนี่ยไปชนะสูตร
คุยกับญาติฝั่งภรรยาของคุณตาจำลองก็บอกว่าพ่อแม่ลูกน่ะ
ครับ ก็หมายถึงคุณตาจำลองภรรยาแล้วก็ลูกเนี่ย
จะมีปากเสียงทะเลาะกันอยู่ประจำเลยเพราะว่าตัวคุณตาจำลองเองอะ
ต้องคอยดูแลเมียคอยดูแลลูกที่มีอาการทางสมอง
อาจจะมีเสียงดังอาจจะมีดุด่าจะมีโวยวายบ้าง
ส่วนน้องสาวของคุณตาจำลองเนี่ยก็บอกว่าเดินมา
เก็บดอกรักแถวบ้านพี่ชายก็เดินมาเห็นนอนก็เอ๊ะ
เรียกไปพี่จำลองพี่จำลองเอาเรียกไปทำไมพี่ไม่ตอบ
เดินเข้าไปดูใกล้เอ้าพี่ตายแล้วซึ่งน้องเนี่ยไม่ได้ติดใจ
คิดว่าพี่ชายอาจจะกินเหล้าแล้วเมาแล้วไปล้มหัวกระแทกผนังหรือเปล่า
เลยทำให้หัวมีแผลแล้วก็มีเลือดติดอยู่ตรงผนัง
ซึ่งน้องสาวเนี่ยไม่ได้ติดใจคิดว่าพี่คงล้มแล้วไม่มีใครช่วยชีวิตนะคะ

สาเหตุคิดว่าเกิดจากอะไรอะครับ คนล้มไหมเป็นไปได้ไหมครับ
เมา มันก็น่าจะเป็นไปได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน คุณป้าติดใจ
ไหมครับ ไม่ติดใจ ไม่ติดใจ ไม่ติดใจนะ
ใช่ป้าบอกป้าไม่ติดใจแต่ว่าการเสียชีวิตยังไม่ชัดเจนไงคะ
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องให้นำศพของคุณตาจำลอง
ส่งสถาบันนิติเวศตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ